แล้วประทังชีวิตด้วยการประกอบอาชีพทำไส้กรอกขายครับคุณผู้ชมครับชีวิตของเธอเป็นอย่างไรติดตามกันเลยในช่วง คนสู้ ชีวิตคนสู้ชีวิต
นี่แหละตัวนี้แหละยายคิดอยู่เหมือนกัน
ว่าถ้าเกิดล้มหมอนนอนเสือลงไปนี่ทำยังไงจะได้กิน
ยายท้อแต่ยายไม่ถอย
ยายทำงานโรงปูนบ้านป่าแต่พศ

ยายหูหูตึงเพราะหม้อบดมันทำเรื่องยาย
หม้อบดมันหมุนสี่หม้อ
แล้วก็หม้อเผาอีกสองหม้อ

โกยโกยปูนอยู่อยู่ในใต้ท้องหม้อบด

หมอก็เอามาตรวจดูหูยายก็บอกแก้วหูยายแตก
แก้วหูแตกที่เขาก็เซ็น ใบแพทย์ให้ตั้งแต่ชั้นบนลงมาหาชั้นล่างได้ได้ใบแพทย์ห้าใบ
หมอเขาก็ให้ยายเอาไปเอาใบแพทย์ห้าใบ ไปยื่นสารกลางสระบุรี
ยายก็ได้บัตรคนพิการมา วันนี้ทางนายกก็ช่วยยาย
คนพิการเขาให้เดือนละแปดร้อย ทีนี้คนแก่เดือนละ หกร้อย
รวมแล้วก็เป็นพันสี่พอยายรับมาปุ๊บยายก็เหลือสี่ร้อย
นึงก็ให้ค่าบ้านเขาเป็นอย่างนั้นมาตลอด
ถ้ายายไม่ขายของยายไม่มีกินยายไม่มีใช้
ยายจะกินอะไรยายก็ไม่ได้กินไม่ได้อันนี้แล้วลูก
ถ้าอยู่เฉยไม่ได้กินแน่นอนยายก็เลยว่าเออขายของดีกว่าขายนู่นขายนี่
เริ่มแรกมันยายก็ขายกล้วยปิ้งเพราะทุนมันน้อยไงลูก
มีร้อยกว่าบาทเองทุนอะบางทีเขาสงสารเขาก็ให้กล้วยมา
ทีนี้ก็มาเปลี่ยนขายไส้กรอกไส้กรอกนี่บางบางทีถ้าทำเยอะมัน
มันก็ได้ประมาณสามสี่ร้อยนะลูกกำไรมันนะนะ

ตั้งแต่ยายเริ่มทำเองมันก็พอได้ขายอยู่นะลูก
มีเงินจ่ายค่าบ้านทุกเดือนไหมครับ
เงินจ่ายค่าห้องกับเงินคนแก่ยายไง

เพราะยายไม่เป็นหนี้เขาหลายวัน ขายวันนี้ พรุ่งนี้ก็เอามาให้เขา แล้วทุกวันนี้คุณยายมีเงินใช้พอไหม พอไอ้พอมันไม่พอหรอก ยายก็ต้อง อดดิ เอออย่าไปฟุ่มเฟือยอย่าไปเฟ้อเงินอย่าไปใช้ของสุรุ่ยสุร่าย
มันต้องบัญญัติเลยลูกยายก็ต้อง เก็บผัก
บางทีผักขมมั่งผักไอ้เป็ดมั่งขึ้นมา ต้ม
แล้วก็บางทีเก็บผักแถวนี้ ต้มตำน้ำพริก
ยายยายไม่กินกินของไม่ยาก คุณยายไปขายของทุกวันไหมครับ
ก็ไม่ไม่ได้ไปทุกวันนะลูก ยายวันนี้ยายทำไส้กรอก
พรุ่งนี้ยายขาย มื้อรืนนี้ยายทำไส้กรอก
วันต่อไปยายก็ขายคือขายวันเว้นวันนะลูก
ขายทุกวันมันทำไม่ได้มันทำไม่ทันนะลูก
ทีนี้หยุดเสาร์อาทิตย์เพราะอนามัยเขาปิด
คนก็ไม่มาทำงานที่อบตถ้าถ้าขายตามบ้านไม่มีที่ตั้ง
เพราะว่าทางทางเห็นไหมทางมันแคบแล้วอะเออตั้งขายไม่ได้
มันต้องเข็นไปเรื่อยเข็นไปเรื่อยไม่มีที่วางขาย
ไม่มีหรอกลูก ความสุขไม่มีเลยเออ มีแต่ไฟนรกมันเผา
เพราะว่ามันคิดมากนะลูก มันคิดตอนที่ว่าหาไม่ได้อะ
เออมันถ้าท้อไม่ได้กิน
นอน เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทน ปวดแค่ไหนก็ต้องไปลูก
ความความ มานะอดทนยายท้อแต่ยายไม่ถอย
ความมนะอดทนนี่แหละลูกปากท้องเรานี่แหละมันบังคับเราอยู่
เหนื่อยจริงเหนื่อยก็จริงแต่ก็อย่าท้อ

เดี๋ยวนี้ยายคิดว่าความพยายามคือความสำเร็จ
เราท้อแต่ไม่ถอยเออมันก็จะ จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะลูกนะ
พูดพูดง่ายนะเอาจริงบอกคุณยายว่าอย่าท้ออย่าท้อ
ใช่ไหมแต่อย่างนี้ถึงแม้ว่ายายเขาเนี่ยจะท้อบ้าง
แต่เขาไม่เคยถอยนะ ไปให้กำลังใจได้ครับคุณผู้ชมครับ จริงค่ะ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้ตรงนี้แล้วถ้าใครอยากไปอุดหนุน ไส้กรอกของคุณยายเขา ค่ะ
ก็ไปกันได้นะครับแกจะขายอยู่แถวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลบ้านป่าตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าเป็นต้นไป
ถ้าอยากไปอุดหนุนจริงตั้งใจแล้วโทรไปเลยฮะ
โทรไปสอบถามคุณยายเขาได้ว่ามาขายหรือยังเพราะปกติก็จะขายแบบวันเว้นวัน
อย่างที่บอกแกทำขายไม่ทันจริง
ก็สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันได้รวมถึงเราเองก็ได้กำลังใจจากคุณยายด้วยเช่นกันค่ะ